ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ความรู้สึกไหนเลย

หรือว่าก็ต้องปล่อยให้เป็นแบบนั้นนะคะ

ปรากฏว่าแม่คือมีฐานะยากจน
ไม่มีเงินนะคะแต่ลูกบ่นหิวข้าว

รู้ไหมคะแม่ทำไงเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ

กล่องละสักประมาณสิบสามบาทมาสามกล่อง

สุดท้ายค่ะพนักงานของร้านเนี่ยจับได้
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจตำรวจมานะคะตำรวจมา

คือตอนแรกตำรวจที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าสีดำใบนี้ของแม่ที่สะพายไปนะคะ

พอพบแล้วขโมยจริงนั่นแหละ
แต่ว่าด้วยความที่เหตุผลแม่บอกออกมาจากปาก
คือจะเอานมสามกล่องไปให้ลูก
บ่นหิวไม่มีเงินจะซื้อข้าวให้ลูกกิน
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยสงสารก็เลยเอาอย่างนี้ได้ไหม
คุยกับพนักงานแล้วก็ผู้จัดการร้านสะดวกซื้อบอกว่า
ผมจ่ายให้เองอย่าเอาอย่าเอาโทษเขาได้ไหม

ควักเงินห้าสิบบาทให้แต่ผู้จัดการร้านบอกว่า
ไม่ได้ไม่ยอมนะคะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก

ทำสามสี่ครั้งแล้วนะนี่เป็นครั้งที่สี่ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นร้านสะดวกซื้อในตำบลโพ

เหตุการณ์เกิดสักประมาณสามทุ่มครึ่งของวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทีนี้พอตำรวจไปรวบตัวคนก่อเหตุ
ว่านางสาวแจ่มคนนี้อายุห้าสิบเอ็ดปีได้แล้ว
ก็พาไปที่โรงพักแล้วก็สอบถามพูดคุย
นางสาวแจ่มยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงจำใจทำ
เพราะลูกสาววัยสิบห้าปีซึ่งน้องเนี่ยเป็นเด็กพิเศษด้วยนะคะ

แต่น้องเนี่ยคือลักษณะคือมีปัญหาเรื่องความจำแล้วก็เรียนช้า

บ่นว่าหิวแต่ทำไงได้คนเป็นแม่ไม่มีเงิน
แต่ว่าลูกบ่นหิวก็เลยจำใจ
อันนี้เธอบอกนะจำใจที่จะต้องเป็นขโมย
ไปขโมยนมให้ลูกกินค่ะ
ทีนี้นางสาวแจ่มให้การกับตำรวจบอกว่า
ต้องการที่จะให้ลูกอยู่ดีกินดี

ชวนลูกสาวไปอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี

ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุลักษัพในร้านสะดวกซื้อมาแล้วสามครั้ง

เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจเขาก็เลยมีการแจ้งข้อ
ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเตรียมส่งสารฝากขังในช่วงเช้าของวันนี้
สิบแปด กรกฎาคมนะคะ คือตอนที่ นางสาวแจ่มเนี่ยถูกตำรวจสอบปากคำเสร็จแล้วก็ต้องอยู่ในห้องขังของโรงพักถูกไหมคะ
เพื่อรอฝักขังที่ศาลแต่ปรากฏว่าช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะท่านน่ารักมาก
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้า ท่านได้มีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหารายนี้แล้วนะคะ ครับ
ท่านให้เหตุผลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมลองฟังดูนะ
แม้ว่าคดีนี้จะเป็นคดีอาญาแผ่นดินลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโทษจำคุกสูงสุดถึงห้าปีและบุคคลอื่นไม่ควรที่จะเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
แต่เนื่องจากผู้ต้องหารายนี้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีบุตรที่จะต้องดูแลและไม่ได้คิดจะหลบหนี
และทรัพย์ที่ลักขโมยไปมีมูลค่าเพียง สามสิบเก้า บาท
ก็เลยตัดสินใจให้ปล่อยตัวผู้ต้องหารายนี้นะคะ
หลังจากที่นางสาวแจ่มเนี่ยออกมาแล้วนะคะ
ก็เปิดใจกับนักข่าวด้วยน้ำตาเลย
เสียงสั่นเคลือบอกว่ารู้สึกผิดที่ทำแบบนี้ไปนะคะ
แล้วสัญญาว่าต่อไปจะไม่ทำแบบนี้อีก
ขอบคุณทุก ฝ่าย ที่ให้การช่วยเหลือค่ะ ที่ช่วย เหลือ แล้วก็ดีใจที่ทำให้ สัญญาว่าจะไม่ทำให้แม่ทุกข์ใจพี่ทุกข์ใจญาติญาติทุกคนค่ะ ครับต่อไปจะไม่ทำอีกค่ะ แต่ดีใจที่ทุกคน ยื่นมือช่วยเหลือ ค่ะ ทั้งที่ก็ไม่
เคยรู้จักกันทั้งที่เป็นคนผิด
หลังจากนั้นพี่สาวของนางแจ่มเนี่ยก็มารับตัวนางแจ่มกลับบ้านไปนะคะ
พนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะนัดรายงานตัวทุกสิบสองวัน
กว่าจะสามารถสรุปสำนวนคดีส่งให้อายการเพื่อสั่งฟ้องต่อไป